ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่จังหวัดหนองคายนะฮะปรากฏว่ามีสองพี่น้องนะครับ
ถูกคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามารุมตีจนเสียชีวิตคาบ้าน ค่ะ
คือพ่อเนี่ยก็อยู่แต่พ่อบอกโอ้โห ไม่กล้าลงมาช่วย
นะเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในท้องที่ของสพโพนพิสัยนะครับ
หลังได้รับแจ้งตำรวจสพพลพิสัยกับทีมแพทย์และหน่วยกู้ภัยก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
อ่าเป็นบ้านที่ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิต บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านถิ่นดุงตำบลวัดหลวงอำเภอโพนพิสัย
จังหวัดหนองคายนะฮะ เป็นบ้านไม้สองชั้น นายองค์อาจศิลาคมอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งสวมกางเกงขาสั้นเพียงตัวเดียว นอนเสียชีวิตอยู่หน้าประตูห้องนอนชั้นล่างนะครับ
สภาพศพก็คือร่องรอยถูกของแข็งตีเข้าที่ศีรษะ ห่างจากศพของนายองค์อาจไปสักสองเมตร
มีศพของนายอำนาจศิลาคมอายุสี่สิบสองปีซึ่งเป็นน้องชายนายองค์อาจ
คว่ำหน้าเสียชีวิตในสภาพเปลือยกายสภาพศพถูกของแข็งตีเข้าที่บริเวณหน้าผาก
ถูกของแข็งตีจนเสียชีวิตทั้งสองศพ จากการตรวจสอบในห้องนอนพบสิ่งของ
กระจัดกระจายไปหมดเลยนะครับส่วนหน้าประตูห้องนอนมีตุ๊กตาหินทรายสำหรับตกแต่งบ้านแตกระจายอยู่
มีคราบเลือดติดอยู่ด้วยคาดว่าจะเป็นที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
สอบสวนนายจรุลศักดิ์ศิลาคมอายุเจ็ดสิบสามปีเป็นพ่อของผู้ตายทั้งสองนะฮะ
ซึ่งมีอาชีพขายต้นไม้แล้วก็อุปกรณ์ปลูกต้นไม้บอกว่าลูกชายทั้งสองคนเนี่ย
คอยช่วยงานยกต้นไม้ขึ้นรถให้กับลูกค้ายังไม่มีครอบครัวก็อาศัยอยู่กับพ่อกับแม่
ก่อนเกิดเหตุมีผู้ชายคนหนึ่งมาที่บ้าน มากล่าวหาว่าลูกชายขโมยโทรศัพท์มือถือของเขาไป
แต่ลูกชายปฏิเสธ จนโต้เถียงกันไปมาแล้วผู้ชายคนนี้ก็ออกจากบ้านไป
จากนั้นช่วงค่ำขณะที่พ่อกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่บนชั้นสองของบ้าน
ได้ยินเสียงกระถางต้นไม้ที่วางอยู่ข้างบ้านแตกแล้วได้ยินเสียงลูกชายทั้งสองคนร้องด้วยความเจ็บปวด
เหมือนกำลังถูกทำร้ายแต่ด้วยความกลัวพ่อก็เลยไม่กล้าออกมาดู
และทำอะไรไม่ถูกนะเมื่อคืนนี้นะ ค่ะ
จนเช้าพ่อบอกว่าถึงกล้าออกมาดู
ปรากฏว่าพบศพลูกถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้ว

ใช่พอรับโทรศัพท์เพื่อนไป

ถามกัน ถามกัน
แต่พ่อบอกไม่กล้าลงมาคนร้ายบุกมาเมื่อคืน
รอจนเช้าถึงลงมาก็ลูกก็ ตายแล้ว
คืออาจจะไม่คิดว่าลูกจะถูกทำร้ายจนตายไง
คงจะรู้ว่าคงจะสงสัยมีเรื่องทะเลาวิวาสกัน

แล้วก็เสพยาเสพติดมาด้วย

ที่รู้จักกันดีของคนในระแวกหมู่บ้าน
คาดว่าสาเหตุหลักมาจากการทะเลาะกันเรื่องโทรศัพท์มือถือ
ผู้ก่อเหตุน่าจะมีไม่ต่ำกว่าห้าคนที่บุกเข้ามาที่บ้าน
เมื่อเข้าใจว่าสองพี่น้องขโมยโทรศัพท์เข้ามาก็คงมาทวงถาม
แล้วเมื่อไม่ยอมรับก็โมโหจนรุมทำร้ายร่างกายโดยใช้ของแข็งตีตามร่างกายจนเสียชีวิต
ตอนนี้ก็ให้ชุดสืบสวนเร่งออกตรวจสอบเพื่อจะนำตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำ
ตำรวจบอกว่าเชื่อว่าจะจับได้ในเร็วนี้